ในชั่วโมงเร่งด่วนของทุกวันนะคะปกติแล้วค่ะ
ที่เร่งรีบก็จะประกอบไปด้วยรถยนต์
รถจักรยานยนต์นะคะที่เร่งรีบแข่งกันบนท้องถนนนะคะ
แต่ว่าที่บาเซโลน่าประเทศสเปนค่ะ

ก็มีภาษณะอื่นที่เร่งรีบเช่นกันนะคะ

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายจากรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่วิวแชร์ได้ลงมาวิ่งบนท้องถนน
ด้วยสภาพการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ
แล้ววิวแชร์คันนี้ใช้ความเร็วสูงเหมือนกันนะคะ
ในตอนแรกวิวแชร์คันนี้วิ่งอยู่บนช่องทางสำหรับรถโดยสาร

เปลี่ยนเลนด้วยนะคะเมื่อมาถึงสี่แยก
แล้วก็วิ่งแซงรถยนต์ที่ใช้ความเร็วน้อยกว่าอีกหลายคันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในเมืองบาเซโลนาของประเทศสเปนนะคะ
และหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะ
โฆษกตำรวจของเมืองบาเซโลนาออกแถลงนะคะ
ว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะจับกลุ่มตัวชายบนวิวแชร์คันนี้
บาลดำเนินคดี เนื่องจากวีลแชร์ไม่มีป้ายทะเบียนเหมือนรถยนต์
หรือว่ารถจักรยานยนต์ทั่วไปนะคะ
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเพียงการถ่ายโฆษณาเท่านั้นค่ะ

คนที่นั่งวิวแชร์ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนพิการหรือเปล่า
เป็นคนสูงอายุหรือเปล่าเพราะว่าเห็นทางด้านหลัง

มีแรงในการหมุนล้อวิวแชร์ที่ใช้แขนหมุนเนี่ย
มันเร็วมากอะแล้วอยู่ บนท้องถนนที่เนี่ย เร็วมากค่ะ
แล้วก็ปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวารถยนต์ที่วิ่งอยู่ด้วย
คือเขาก็เรื่องของเรื่องไม่มีทะเบียนก็เลยตรวจสอบไม่ได้นะคะ